กลับมากันแล้วค่ะกับแก๊งป่วนด้วนราคานะคะ
ตอนนี้คุณมิ้นเรียงของไว้ได้ครบแล้วตั้งแต่หนึ่งถึงห้า
แต่ว่าต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจะถูกหมดทุกข้อหรือเปล่า
คุณมิ้นกี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เราหน้าจีนขนาดนี้ยังไงเราต้องรู้
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราอยู่แล้วอยู่ในสายเลือด

เอาล่ะไม่รู้ว่าหน้าจีนขนาดนี้นะคะจะถูกไปกี่ข้อนะคะ
ต้องมาดูกันค่ะเริ่มที่ข้อแรกนะคะ
ที่คิดว่าไข่เค็มห้าฟองตรงนี้นะคะเป็นของที่ราคาถูกที่สุด
มาดูกันค่ะเริ่มที่ราคาตั้งต้นของไข่เค็มอยู่ที่

ห้าสิบสองบาท ตรงใจไหมคะห้า สิบสองบาทกับ ไข่เค็ม ตรงใจเป๊ะ เลยค่ะ
และราคาหมูหยองอยู่ที่
และหมูหยองราคาหนึ่งร้อยยี่

แต่ว่าแพงไปเยอะมาก

แต่มันแพงไปไหมสำหรับข้อนี้

เชื้อจีนไง มา เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเรารู้หมด
เสือจีน อีเต้าหู้ยี้นี่แหละ เดี๋ยวมาดู
ให้เต้าหู้ยีราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทกันแล้วกัน
และเต้าหู้ยี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่

และ เต้าหู้ยีราคาอยู่ที่

บอกแล้วว่ามีเชื้อจริงอะ
คุณมิ้นเต้าหู้ยี้มันไม่ถึง๑๒๕นะคุณ
หนูดูปริมาตรผิดถ้วยใหญ่กว่านี้
ซื้อขวดใหญ่กว่านี้ หมดสิทธิ์ลุ้นรับสามหมื่นแล้วแต่ยังสะสมไปได้เรื่อย ใช่ค่ะ
ถ้าถูกอีกถูกอีกข้อละห้าพันบาทนะคะมาลุ้นกันกับผักกาดกระป๋อง
มีสิทธิ์นะ เพราะว่านี่ หกกระป๋องเลยอะ และอีก อย่างหนึ่งเราก็เป็นเชื้อจีนด้วย ค่ะ โอ้โหไม่แน่เลยก็เราก็เราคาด หวังใช่ค่ะ
เราก็ตีความมาว่ากระป๋องนึงมันน่าจะสักประมาณ๒๒บาท๖กระป๋อง๒๒แพงกว่ายังแพงกว่าแล้วอย่างนี้ค่ะ
ต้องมารอดูกันค่ะมาว่าผักกาดกระป๋องจะแพงกว่าหมูหยองในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหรือเปล่า
และประกาศกระป๋องราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่า แพงกว่า แพงกว่าไหมคะ หนึ่งร้อ

อัวบอกเลยเลยว่าชีช้ำกะหล่ำกะป๋อง
คือมังร้อยเลียวอาหมวย
กระป๋องละเท่าไหร่คะเนี่ยสิบห้าบาท
เมื่อคิดไล่มันก็สายไปแล้ว
ตรงนี้ยังยืนอยู่จุดเกลิมเลย
เชื้อจีนแท้แต่เรื่องกับข้าวต้มยังไม่ผาง
สะสมเท่าเดิม ห้าพัน บาท
กราบขออภัยบรรพบุรุษด้วยนะคะ

จะได้เพิ่มอีกห้าพันหรือว่าจะอยู่จุดเดิม

มั่นใจเลยค่ะปลาอินซีมันคือปลา

เพราะฉะนั้นปลาอินซีกระป๋องนี้แพงแน่นอน

และปลาอินซีกระป๋องนี้ราคาอยู่ที่
และปลาอินทรีราคาอยู่ที่

เก้า โอเค นี่ เอาล่ะเจ๋งมากรับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทค่ะ

เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อาหารที่ทานกับข้าวต้มที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
ไข่เค็มดิบราคาห้าสิบสองบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
ปลาอินซีเข็มราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ซึ่งคุณมิ้นเรียงลำดับถูกต้องสองตำแหน่ง
คือชิ้นที่ราคาต่ำที่สุดและสูงที่สุดนั่นเองครับ
เอาล่ะคุณมิ้นวันนี้สนุกมากเลยนะคะ

ทำให้เรานะคะได้รับรู้ว่า
การที่เรากินข้าวต้มบ่อยก็หาว่าเราจะได้รู้ราคาไหม
วันนี้สะสมไปเก๋ๆค่ะสวยๆค่ะ หนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณค่ะ

จากโบนัสทั้งหมดจะได้สามหมื่นก็ไม่เป็นไร

นะเราสบายได้เท่าไหร่เราได้เท่านั้น
แต่ว่าแววตาตอนเรียงของไม่ได้เป็นแบบนี้เลย

อยากได้อะไรกลับบ้านไหมคะทั้งห้าอันนี้

เอาหมูหมูหยองดีกว่าค่ะ ค่ะหมูหยองดีกว่าค่ะเราจะได้จำไว้ เอาหมูหยองนะมันกระแทกใจนะ
จนวันตายเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณมิ้นมากเลยนะคะ

กลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาท

ช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขัน

พักสักครู่เดียวครับ
สักกวาหน้าหนาวสาวนอนสด

ยุงบินหนีไปหมดเพราะตดนาง

เอาอีกเอาอีก

ว่าจะไปตีไก่ซะหน่อยเนี่ย ไหนอะ